เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งท่านนิมิตเห็น

ไปอยู่ในบ่อทรายเก่าบ่อหนึ่ง

ท่านก็เลยเดินตามไปหาจนไปเจอบ่อทรายอันนี้

ไม่ได้เจอผู้หญิงเก้าคนคุณผู้ชม
แต่ไปเจอต้นตะเคียนเก้าต้น

ต้นเดียวมันก็มันก็

ไม่ใช่ต้นเล็กนะคุณผู้ชมต้นใหญ่มากด้วย
อยู่ที่บริเวณบ่อทรายเก่ากลางทุ่งนา
หมู่เก้าตำบลคำหยาด
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

นักเสียงโชคเสียงดวงก็พากันไป

ตะเคียนทั้งเก้าต้นขึ้นจากบ่อทรายเก่านะฮะแต่ว่าสุดท้ายต้องยุติกลางคัน
เนื่องจากว่าบ่อทรายนี้เขามีเจ้าของเจ้าของเขาไม่อนุญาตให้ทำพิธีในการเอาตะเคียนขึ้นมา
นะฮะพระมหาสามารถอธิปัญโยนะฮะซึ่งเป็นพระจากสำนักสงฆ์หลวงพ่อสดถ้ำผู้หวาย
ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ที่อุทัยเนี่ยนะฮะบอกว่าคือตอนที่ท่าน
มันคับคล้ายคับคราวเหมือนจะเคยเห็นที่ไหนก็เลยเดินทางมา
ก็ไปเจอบ่อทรายนะแล้วก็เลยให้ชาวบ้านช่วยลงไปดูซิ
ในบ่อมันมีคนตายไหมมีผู้หญิงเก้าคนวิญญาณมาขอให้ช่วยหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะค่ะลงไปมันไม่ได้เจอผู้หญิงคุณผู้ชมมันไปเจอต้นตะเคียนเก้าต้นนะฮะ
เสร็จสับปุ๊บก็ทำพิธีอันเชิญขึ้นมาได้แล้วหนึ่งต้นเหลืออีกแปดต้นนะ
ยังทำพิธีขึ้นมาไม่ได้ระหว่างทำพิธีอยู่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อว่านายไพโรธอายุสี่สิบปีเดินทางมาเหมือนกัน ก็เข้าไปถามว่า
มาทำไมมาทำอะไรเขาบอกว่าผมฝัน ผมฝันเห็นผู้หญิงเก้าคน
ในบ่อนี้เหมือนกันค่ะนะฝันเหมือนนิมิตของพระนั่นแหละครับ
ก็เลยเดินทางมาสุดท้ายก็มาเจอบ่อนี้ตามความฝัน
แต่ไม่ได้เจอผู้หญิงแต่ไปเจอตะเคียนเก้าต้นเหมือนกัน
เขาบอกว่าเออทำไมฝันตรงกันแล้วก็ทำไมมันมันเรื่องราวคล้ายกัน
กับที่พระท่านเห็นในนิมิตรนะฮะก็เลยเนี่ยจะเดินทางมานิมนต์
ว่าทำพิธีเอาตะเคียนขึ้นมาแต่สุดท้ายต้องยุติไป
นำขึ้นมาได้เพียงต้นเดียวจากทั้งหมดเก้าต้น
เพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่อนุญาตนั่นเองเนี่ยในภาพนี้คือเอามาได้แค่ต้นเดียวนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่จะมาฝากในช่วงแรกของรายการของเราแล้วกันนะฮะ